คราวนี้ดื่มไปเริ่มได้ที่เริ่มได้ที่คราวนี้นะครับ
ที่เคยพูดถูกหูกันเริ่มไม่ถูกหูแล้วพ่อเอามีดแทงลูก

คุณผู้ชมครับประมาณสักบ่ายสองได้ฮะ
ตำรวจสพจักราชนะครับ ขอไปฮะสพจักราชนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เข้าตรวจสอบเหตุนะครับพ่อแทงลูกเสียชีวิต
ในตะบนนาคูอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่เกิดเหตุพบร่างของนายสุรชัยปิติคามอายุสี่สิบห้าปี
อยู่ในสภาพนอนหงายไม่ใส่เสื้อ
มีบาดแผลถูกแทงที่ชายโครงซ้ายแผลหนึ่ง
เลือดไหลออกเยอะเลยนะครับใกล้กันเจอมีดปอกผลไม้เปื้อนเลือดหนึ่งด้ามนะฮะ
ขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรนะครับวางอยู่บนโต๊ะม้าหิน
มีขวดเหล้าขาวด้วยขวดหนึ่งวางอยู่
ผู้ก่อเหตุคือนายทองดีปิติคามอายุเจ็ดสิบแล้วนะนะครับ
เป็นพ่อนั่งรอมอบตัวอยู่นี่ครับนะฮะ คือสภาพคล้ายคนเมา
ในข่าวว่าแบบนั้นให้การวกไปวนมาแต่จับใจความได้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตั้งวงกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
มีลูกชายก็คือนายสุรชัยผู้ตายเนี่ยนะครับกับเขาเนี่ย
แล้วก็มีนายสมนึกเป็นเพื่อนร่วมวงอีกคนนึง
ดื่มกันอยู่ดื่มไปดื่มไปน่ะคือ พ่อกับลูกอะ
ดื่มเหล้าไปอาจจะสอนกันไปนะฮะในข่าวว่าสอนลูกชาย
ให้ช่วยทำงานบ้านให้ไปหางานทำมีรายได้ช่วยเหลือครอบครัวสิ
คราวนี้ลูกชายนะฮะ คือคงเมาได้ที่สวนพ่อไปว่าไงไหม

โอ้โหอันนี้คือฤทธิ์เหล้าเข้าป่า
บอกแบบนั้นหยิบมีดปอกผลไม้ที่อยู่ในครัว
และแทงลูกชายที่ชายโครงซ้ายหนึ่งครั้งล้มลงเสียชีวิตเลย
โอ้โห แหลมจริง
หลังก่อเหตุในทองดียอมรับก็เสียใจนะ
แทงลูกตายไปยอมรับชะตากรรม
แล้วก็จะรับโทษตามกฎหมาย
ก่อนหน้านี้เขากับลูกชายก็ทำร้ายก็ทะเลาะกันมาตลอด
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนจะนำตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนเพิ่มเติม
ที่สพจักราชนะครับแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ